หลังจากที่นายกออกซิงเกิ้ลใหม่
เป็นเพลงที่สี่พี่เบิร์ตต้องชิดซ้าย
จะพาข่าวไทยข้ามสะพานไปถึงจุดหมาย

นิติพงศ์หอนาคบอยโกศิพงศ์ไม่ต้อง บิ๊กตู่แต่ง
ท่านนายกของเราจัดการเอง
เหลือแต่กล้องห้วยไล่ที่๑๖๐ล้านวิวเท่านั้นที่ท่านนายกยังไปไม่ถึง
ใช่ไหม เพลงสะพานของท่านนายกนี่ก็เป็นเพลงที่
แต่งขึ้นมานี่นะคะเพื่อจะใช้ทำความเข้าใจกับประชาชน
กับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการบอกว่านี่เลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเป็นปีที่สำคัญมากๆ
ที่เราจะต้องเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยตามที่ทุกคนต้องการ

ใช่ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ต้องทำตัวเป็นสะพานไงคะคือที่ที่ให้คนเหยียบย่า
ก้าวข้ามผ่านน้ำที่เชี่ยวกราก

แล้วก็หรือว่าเป็นอุปสรรคสิ่งกีดขวางทั้งหมดไปให้ได้โดยทุกคนต้องทำตัวเป็นสะพานไม่ใช่แค่ตนคนเดียวนะคะ
ซึ่งสิ่งที่เขียนมาเขียนให้คนทั้งชาติให้คนที่ทำงาน

จะได้รู้ว่าปีนี้นะเราจะเป็นสะพานให้ทุกคนก้าวผ่านอุปสรรคต่างไปได้
วันหยุดทีนึงนายกก็จะแต่งเพลงสักเพลงหนึ่ง

ท่านนายกบอกว่าเด็กไทยใส่ใจศึกษาภาชาติมั่นคง แค่นี้ แค่นี้ จำ แม่นเลย เด็กไทยใส่ใจศึกษาภาชาติมั่นคง เนี่ยเหรอโอ้โหมันห้วนได้ดีใจ จริงๆ เสียงแก แหล มมากหมดไอ้รถเมล์ พี่มดลองอ่านถ้าเป็นฉัน

ใครมีอะไรไหม ไม่ต้องไม่ต้องตอบ ไม่ต้องตอบสิพี่อะ นักข่าวใครถามอะไรอีก ถามอะไรอีก
จะมีเพลงต่อไปไหมคะ รถแมพก่อน
ดูรถแมพ ตามรถแมพแหมคุณไปถามเขาเยอะๆเรื่องรถแมพ ไม่ไปด้วยนะลาบลาบหนึ่ง

เพราะคนบอกว่าการเลือกตั้งจะมีการลงการเลื่อนหรือเปล่า
สรุปนี้อารมณ์ดีเลยแต่งเพลงสะพาน
สะพานบริช ลองฟังลองฟังลองฟังสิเออ ดูหน่อยต่อไป อ้วนเหมือนนายกจริง